พูดถึงเรื่องค่าอากาศนะคะก็ต้องยอมรับว่าเป็นปัญหาท้อกระทาของวันนี้จริงค่ะ

คนในวงการบันเทิงก็กระทบนะคะ อย่างนี่เลยคุณเวย์เมื่อวาน คือกระทบทุกคน
เพราะทุกคนต้องใช้อากาศหายใจเข้าไปนะคะ
คุณเวย์ค่ะก็เป็นลูกเป็นพ่อของลูกแฝดนะคะบีน่าบุ๊กลินค่ะ
ก็ตอนนี้โอ้โหไปโรงเรียนก็ต้องใส่หน้ากากนะคะที่สำคัญหยุดโรงเรียนด้วย
บอกว่าขอปิดโรงเรียนปิดทำการเรียนการสอนโรงเรียนแล้วก็มหาวิทยาลัยต่าง

เพราะว่าบางทีก็ต้องทำกิจกรรมกลางแจ้งด้วยนะคะ

มาเล่าให้ฟังว่าน้องชายน้องมอสเนี่ย

แล้วบินขึ้นไปบนฟ้าคุณผู้ชมมองด้วยตาเปล่า
คืออากาศอย่างที่เราได้เห็นในที่เป็นโลกโซเชียลแชร์

กรุงเทพนี่คือแบบฝุ่นมันเยอะมากจริง
แล้วก็จริงมิ้นท์มีหลานเป็นเด็กเยอะไปหมดเลยนะคะ

เดี๋ยวไปฟังทั้งคุณเวย์และคุณมิ้นท์ชะลิดา
พูดเรื่องอากาศเป็นพิษอยู่ในตอนนี้เลยค่ะ

สภาพอากาศข้างล่างอะมันเป็นฝุ่นแบบ
มองขึ้นมาแล้วกับอากาศข้างบนมันแตกต่าง
ใครจะคิดว่าเราจะมาถึงยุคที่ทุกคนต้องใส่หน้ากากตลอดเวลา
ถ้าเกิดตรงไหนมันอยู่ในจุดที่เสี่ยงก็
ก็อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งไปเจอหรืออย่าเพิ่งออกไปไหนเลยดีกว่า
สุขภาพของลูกเราก็เป็น อันดับหนึ่งที่ความเป็นห่วงนะครับ
แล้วก็อยากรู้ว่ามันจะอยู่อีกนานขนาดไหน
แล้วก็ไม่ได้แบบว่าอยากบ่นอย่างเดียว
แต่ว่าคือมันมีอะไรที่ประชาชนเขาสามารถช่วยกันทำได้ไหม
ถ้าเขามีอะไรรัฐบาลนะครับถ้ามีอะไรคำแนะนำว่าให้ประชาชนช่วยกันยังไง
ก็ช่วยกันร่วมมือเพื่อจะได้แก้ปัญหานี้อย่างรวดเร็ว

ถ้าการช่วยเหลือมันมาช้าอย่างแรกที่เราต้องทำคือต้องดูแลตัวเองก่อน

เมืองกรุงตอนนี้ก็อากาศแย่จริงนะคะ